ข้าวหลามเป็นของกินหรือขนมอีกชนิดหนึ่งที่ใช้วิธีการปรุงให้สุกด้วยการเผาหรือการหลามข้าว
โดยเริ่มด้วยการนำข้าวเหนียวไปแช่น้ำก่อน แล้วจึงนำข้าวเหนียวที่ผ่านการปรุงรสด้วยกะทิ
น้ำตาลและใส่ถั่ว
แล้วมากรอกใส่กระบอกไม้ไผ่
ตั้งไฟเผาจนข้าวหลามสุก
จะได้รสชาติความหวานความมัน

นิยมเผาข้าวหลามกินกันในช่วงฤดูหนาว
เพราะได้ไออุ่นคลายหนาว
และได้ความหอมจากเยื่อไม้ไผ่
ขณะที่เผาอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน